เนี่ยที่ขับรถกันทุกวัน ถ้าเกิดมียางอะไหล่มาให้มันก็ดีเหมือนกันนะ อืม
อุ่นใจไงแต่ถ้ามาในรูปแบบนี้จะดีเหรอ?
เกือบแล้วมึง โอ้
หัวใจวาย หักทันรถไม่เป็นไร โหมันตรงมามากเลยอะ
โอ้โหหวิดไปคุณผู้ชม ขอตอบเลยไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์
เรื่อยเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนเพชรเกษม
ขาเข้ากรุงเทพครับช่วงก่อนถึงสี่แยกท่า
ยางจังหวัดเพชรชบุรี เจ้าของคลิปเนี่ยคุณผู้ชมเขาขับมาเลนขวาสุดเลย
ตอนแรกก็ขับตามหลังกระบะสีดำ ก่อนที่กระบะสีดำมันแซงซ้ายไปครับ
เขาก็เห็นรถกระบะบรรทุกยางขับแช่ขวาอยู่แล้วสังเกตเห็นเฮ้ย
ยางจู่มันค่อยไหลลงมาแล้วยางเส้นนั้นน่ะ
ก็ตกลงมาบนถนนครับนี่จังหวะที่เห็นกระบะดำก่อนนะ ค่ะ
เนี่ยแล้วสักพักหนึ่งนี่ไอ้คันกระบะเนี้ย
ยางที่บรรทุกมามันตกลงมาครับ แล้วทำไมไม่ผูกไม่รัด
แล้วคันนี้หลบไปได้ไอ้คันหลังก็เบรกเอี๊ยดเอี๊ยดเอี๊ยดเอี๊ยด

โชคดีไม่เกิดอะไรขึ้นไม่เกิดอันตรายขึ้นนะฮะ
โอ้นี่ถ้าคันหลังเป็นมอเตอร์ไซค์ลองนึกสภาพดู
มอไซค์นี่คว่ำแน่นอนหลบ ไม่ทันแน่นอนยังไงต้องฝากตำรวจด้วยนะ ค่ะ
ตำรวจฝากไปเข้มงวดกับรถกระบะบรรทุกสิ่งของพวกนี้ด้วยนะฮะ ค่ะ